ฟุตซอลเนี่ยนะครับทีมชาติมีการประกาศรายชื่อสิบเก้านักฟุตซอลทีมชาติไทย
แข่งขันยี่สิบแล้วก็ยี่สิบห้าพฤษภาคม ก็แน่นอนนะครับสิบเก้ารายชื่อเนี่ย
ก็มีตัวเด่นที่ติดทีมชาติต่อเนื่องทั้งกฤษฎาวงแก้วเจษฎาชูเดช
จิรวัตรสอนวิเชียนรวมไปถึงมูมัติอุสมันมูซา
แต่เบื้องต้นไม่มีชื่อของสุฮุตเถื่อนกลาง
ที่ไปค้าแข้งกับทางนางโกย่าโอเชียนที่ญี่ปุ่นในช่วงเวลาเดียวกัน
คุณอดิศักดิเบนจาสิริวัลก็บอกนะครับว่า
เรื่องสนามแข่งขันเนี่ยเวลามันกระชัดชิ้นมากนะครับ
แล้วก็อาจจะทำให้ทีมตัวเล็กไทยมีโอกาสที่จะเรียกตัวของสุภวุฒิเถื่อนกลาง
แต่สุดท้ายแล้วจะมีการประชุมกันอีกครั้งหนึ่งครับ